ค่ะเรื่องนี้คุณผู้ชมการแสดงจุดยืนทางการเมือง
ว่าไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ของคุณอภิษฎนี่นะคะ
เดี๋ยววันนี้มีอยู่ในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วย
รวมถึงถ้าเกิดว่านับวันก็งวดเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะคะ
เหลือเวลาอีก สิบสี่ วันจะถึงวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
ทีนี้ช่วงเวลาแบบนี้ก็มีโพลจากหลายสำนักออกมา
มันจะมีผลกับการตัดสินใจของประชาชนไหม
เพราะยังเหลือคนที่ยังไม่ตัดสินใจอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้
จากขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพเหมือนเดิมนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก่อนจะไปดูท่าทีจุดยืน
วาทะของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ขอสำรวจโพลหน่อยครับ
มีผลโพลออกมา น่ายินดีมากเลยครับว่า

จะมีคนไปใช้สิทธิ์อาจจะมากที่สุด

เขาประเมินกันว่า
จะมีคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์

อันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดี
และนี่ยังไม่ได้หมายถึง
คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรก
ในกลุ่มนี้ก็ตอบคำถามกันว่า
เกือบทั้งนั้นจะต้องไปเลือกตั้ง
นี่ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี
สำหรับระบอบประชาธิปไตย
และแม้กระทั่งในต่างประเทศ
ที่เขาเปิดโอกาส ให้เลือกตั้ง

ข่าวที่ไหลเข้ามาในห้องข่าว
แต่ละประเทศมีคนให้ความสนใจ
กับการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
นอกราชนาจักรมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา

เขามีปัญหาเรื่องว่า

บัตรไปไม่ถึงชื่อไม่มีชื่อขาดหาย

แต่ว่าเรื่องนี้กรกตกำลังแก้กันอยู่ครับ
ผมถามพลพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา
ก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ย
ท่านบอกว่าขณะนี้ปัญหาเรื่องความขลุกขลัก
ทั้งหลายทั้งปวง ได้ร่วมกันแก้ไข
กับสถานเอกอัครราชทูต
กับสถานกงศูนย์กงศูนย์ใหญ่
ตอนนี้ได้แก้ปัญหาไปเรียบร้อยแล้ว

สอง เรื่องการกำหนดวันเลือกตั้ง

ให้แต่ละสถานทูตแต่ละกงศูนย์

แต่ว่าให้อยู่ในระหว่างวันที่สี่ถึงวันที่สิบหกมีนา
สถานเอกอัครราชทูตและกงศูนย์ไหน
จะกำหนดเป็นวันไหนเป็นกำหนดกี่วัน
เรื่องของแต่ละสถานทูตนั้นไปว่ากัน
เมื่อลงคะแนนเสร็จแล้วเนี่ย
จะต้องใส่ซอง ปิดผนึกอย่างแน่นหนา
มีกรรมการคอยตรวจสอบ

เมื่อกรกตได้รับแล้วทำยังไงครับ
กรกตก็จะมาแยกว่า
บัตรเลือกตั้งนอกราชนาจักรนั้นเนี่ย
เขาเลือกใครเขตไหนเป็นยังไง
อยู่ในเขตไหนส่งบัตรทั้งหมดนั้นไปที่เขตนั้น
เพื่อไปนับรวมกับบัตรเลือกตั้งของคนไทย

มีใครไปเปลี่ยนบัตรระหว่างทาง
ก็จะใช้ตำรวจอารักษา
นำบัตรเลือกตั้งที่ส่งมาจากต่างประเทศมาถึงกกต.

หน่วยเลือกตั้งนั้นแล้วนับกันที่นั่น

เอ๊ะ คราวนี้จะทุจริตกันได้ไหม

เอาบัตรที่ประชาชนลงไปแล้วบัตรใหม่มาแทน

แล้วก็จะมีศักดิ์ขีพยาน

แต่ละพักเนี่ยจะตั้งตัวแทนเข้าไป
ไปดูทุกหน่วยเลือกตั้ง ว่าเขานับคะแนนกันตรงไปตรงมาไหม
ดึกดึกดื่นดื่นชูขึ้นมาอีกเบอร์ไปขานอีกเบอร์หนึ่งหรือ
ขานอีกเบอร์หนึ่งคนไปขีดขีดอีกเบอร์หนึ่ง ไม่ต้องห่วง ไปเลย
แต่ละตัวแทนของพักนั้นเนี่ยที่ส่งเนี่ยให้ตั้งตัวแทนไปสังเกต
การได้อันนี้ก็ เลขากกตยืนยันว่าพยายามจะทำทั้งหมดให้
โปร่งใส ทีนี้มาถึงเรื่องของผลโพล ผลโพลอีกเรื่องหนึ่งคราว
นี้แปลกครับ ทุกครั้งเนี่ยอีกประมาณสองอาทิตย์จะถึงการเลือก
ตั้งเนี่ยไปถามประชาชนดูว่าเลือกใครหรือยังจะไปเลือกตั้ง
ไม่เลือกใครเลือกใครไม่เลือกใครเนี่ย ผลมันจะออกมาว่า คน
เนี่ยตั้งใจจะไปเลือกพักนั้นพักนี้เนี่ย มีความตั้งใจ มาก
กว่าครึ่ง จะเหลือคนที่ ไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไปลงพักไหน
เนี่ยไม่กี่คนน้อย แต่ว่าคราวนี้ ปรากฏว่าเอ้ย คนที่ยังไม่ตัด
สินใจจะไปเลือกพักไหนคือยังตัดสินใจไม่ได้เนี่ย มีมาก
กว่าครึ่งหรือประมาณครึ่งหนึ่งนี่ในผลสำรวจนะ อ้าวแล้วถ้าเป็น
อย่างนี้คนที่ยังไม่ตัดสินใจที่จะไปเลือกพักไหนเนี่ย
กลายเป็นเค้กก้อนใหญ่ให้พักการเมืองลุมทึ้งกันว่าอย่างนั้นเถอะ
ใครเอาคะแนนตรงนี้มาได้พักตัวเองมากที่สุด คนนั้นก็มี
โอกาสชนะมาก ฉะนั้นในช่วงสองสัปดาห์ที่เหลือนี่แหละ เขาจะมี
ความเข้มข้นกันในเรื่องทำยังไงให้คนหันมานิยมชมชอบ เรื่อง

พูดกันออกมาคนก็เวียนหัวไม่รู้ทำได้หรือทำไม่ได้ทำได้
จริงหรือทำไม่ได้จริงทำได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คนตัดสินใจ
ลำบากแต่ที่ตัดสินใจง่ายขึ้นขณะนี้คนตัดสินใจจากท่าที
ของพักการเมืองตัดสินใจจากท่าทีของหัวหน้าพักการเมือง
ท่าทีคืออะไรครับท่าทีว่าในสถานการณ์ขณะนี้ พักนี้คุณจะ
ไปอยู่สถานะจะไปจับกับใครไม่รวมกับใครเออ ตรงนั้นน่ะสำคัญครับ
จึงมี จึงมีวาทะจากคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แล้วก็กลายมาเป็น
หัวข่าวใหญ่วันนี้เอามาสองฉบับ ฉบับที่หนึ่งของไทยรัฐ
โพสต์หมดความหมดเวลาเกรงใจแล้ว มาร์คยันไม่สนับสนุน
ธิปัตย์ไม่หนุนบิ๊กตู่นั่งนายก วาทะของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มี
การเผยแพร่ได้ยินกันทั่วบ้านทั่วเมือง ผมย้ำอีกทีหนึ่งเอา
มาเขียนนี่ชัดชัดเลยนะครับ ผมไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็น
นายกต่อแน่นอนเพราะการสืบทอดอำนาจสร้างความขัดแย้งและ
ขัดอุดมการณ์ของประชาธิปัตย์ อ้าว วาทะนี้ของคุณอภิสิทธิ์ เจอลูกเหน็บ
มาจากคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ เพราะว่าในจดหมายที่คุณ
อภิษฎเขียนขึ้นมานั้นเนี่ย มันพาดพิงไปถึง พรรคของคุณ
ธนทรด้วย ก็เลย คุณธนาธรก็สวนมาว่า วันนี้จุดยืนของพรรค
อนาคตใหม่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์ และต้องไม่เอาพรรคพลังประชา
รัฐด้วย เพราะเชื่อว่ามีบางพรรค ที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์ แต่
จะจับมือกับพักพลังประชารัฐเพื่อชูตัวเองขึ้น
หมายถึงว่า ชูตัวเองขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเอาพรรคพลัง
ประชารัฐมาร่วม นี่ แล้วก็มีหมัดรุมมาลุมมาตุ้มกันเยอะ
เลยครับวาถะของคุณอภิสิทธิ์เวชาชีวะ เช่น เสียงจากคุณคุณสุริยะ
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ไปตั้งคำถามบนเวทีที่โคราช ว่า คุณอภิสิทธิ์จะเลือก
ไปร่วมกับพรรคเพื่อไทยหรือ คุณอนันต์เอี่ยมสะอาดจากพรรคเพื่อไทย
บอกว่าไม่ทราบว่าที่นายอภิษฎพูด เป็นความเห็นส่วนตัวหรือเป็นทิศทาง
ของพรรคประชาธิปัตย์ การหาเสียงของประชาธิปัตย์ช่วงโค้งสุดท้าย
ก็จะมาแนวนี้ทุกครั้ง นี่ถือว่าเป็นการปล่อยของยืนยัน
ท่าที ที่ผลโพลบอกว่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ตัดสินใจ
เลือกตั้ง ฉะนั้น จากวันนี้ไปจนกระทั่งถึงวันเลือกตั้ง
การเมืองจะเข้มข้น การเมืองจะเข้มข้นจะมีการแสดงท่าทีจุดยืนของพรรค
อย่างที่บอกแล้วว่าบอกเรื่องนโยบายคนอาจจะตั้งคำถามว่าทำได้หรือเปล่า
ทำเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ พิสูจน์ไม่ได้แต่ว่าไอ้ท่าทีทางการเมืองเนี่ย
ใครประกาศอะไรออกไปเนี่ยหลังเลือกตั้งจะได้รู้กัน
ฉะนั้นการประกาศท่าทีจะเป็นเรื่องที่คนสนใจมากกว่านโยบายด้วยซ้ำไป
แล้วก็ปิดท้ายปิดท้ายด้วยประเด็นนี้หน่อยครับ
ดูหัวข่าววันนี้ หัวข่าวเขาบอกพิโทเหลือเวลาสิบสามวัน
คน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เข้าใจบัตรลงคะแนนครับ

เลือกพักใช้บัตรอีกเบอร์หนึ่ง
เลือกคนเลือกสอสอเขตใช้บัตรอีกเบอร์หนึ่ง
นี่คนเกือบครึ่งยังเข้าใจอย่างนี้นะครับ
ฉะนั้นเป็นหน้าที่กรกตครับ
ต้องเร่งระดมบอกให้คนรู้ว่ามีบัตรใบเดียวเท่านั้น
สัปดาห์ที่เหลืองานหนักเลยครับ
เพราะไม่ฉะนั้นแล้วถ้าปล่อยให้คนเข้าใจอย่างนี้
ยุ่งฮะ ยุ่งแน่ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ตำรวจถามไปว่าหนึ่งใบคุณจะกาอะไรได้บ้าง
คนตอบไม่ทราบนะเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะอาจารย์ นั่นสิ นั่นสิ ใช่ค่ะ

ผลนะผลของนิดาโพขนาดคนบอกว่าทราบว่าจะต้องกาบัตร
เลือกตั้งกี่ใบ แต่ก็ยังตอบมาว่า สอง ใบนะ เออ นั่นสิ นั่นสิ เป็นไปได้ยังไง เนี่ยแหละค่ะ เราก็ต้องช่วยกันย้ำนะคะว่า

สอบบัญชีรายชื่อแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

แล้วก็ท่าทีของประชาชน
ที่จะคอยจับตามองท่าทีของแต่ละพักด้วย
ก็เลยเป็นสัดส่วนที่ยังไม่ตัดสินใจ
ทุกวันนี้มีแต่คนถามคุณเลือกใครยังไม่รู้เลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ยังพอมีเวลาเหลืออยู่นะคะ

คือเขาก็มีการจัดเวทีดีเบตเรื่อย
อย่างไทยรัฐเองมีเวทีดีเบตโซเชียลวันพุธนี้
แล้วก็ยังจะมีเวทีใหญ่อีกสองวัน
ก็คือวันศุกร์ที่สิบห้าไปที่สุราธานี

แล้วอีกทีนึงเป็นเวทีใหญ่ครั้งสุดท้ายของไทยรัฐทีวี

เราไปจัดที่สนามกีฬานิมิบุตร

และ ยี่สิบสี่ มีนาคมวันเลือกตั้ง

คุณผู้ชมติดตามไทยรัฐในช่วงนี้ความเข้มข้นการเมืองนะครับ